เดิมคู่แรกวันนี้ค่ะกลับมาเป็นคนรู้ใจได้ไม่ยากแน่นอนนะ
คู่นี้ใครเห็นใครก็เชียร์นะคะสำหรับแม่อ้ำกับไฮโซโพกนั่นเองนะจ๊ะ
เขาเคยเลิกกันเหรอ หลักฐานคาตาความหวานคาใจ
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันไงก่อนหน้านี้ตอนแรกจะจีบกันใช่ไหม
แล้วก็จู่แม่อ้ำบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วแหละความสัมพันธ์เราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
แต่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปช่วยกันฟังหน่อยนะคะเขามีการหลุดปากกันว่าปีนึง
เออไม่รู้ว่าครบรอบอะไรกันหรือเปล่านะคะเอาไปช่วยกันฟังหน่อยจ้า
ไม่ต้องสั่งเขาหวานแล้วไม่ต้องสั่งเขาหวานแล้ว
ขำอะไรมันความหวานแม่อ้ำคุณ หวานหวานเสียงคุณพกเขาก็หวาน

ได้เห็นกันอยู่มีคลิปไปทำเอาหงอาหารกันถึงต่างประเทศเนาะ
หวานกันขนาดนี้เห็นทีออกงานอีเวนต์ครั้งหน้า
คงต้องรอเจาะไมค์ถามนะคะว่าตอนนี้หัวใจแม่อ้ำกลับมาสีชมพู
อย่างเป็นทางการแล้วหรือเปล่านะคะ

จัดงานวิวาตามแบบศาสนาคริสต์ที่สวีเดนบ้านเกิดเจ้าสาวไปรอบหนึ่งแล้ว
ต้นเดือนมิถุนายนล่าสุดสดร้อนค่ะช่วงบ่ายนี้เองนะคะ
บอยพิษนุค่ะขอจัดพิธีฉลองมงคลสมรสที่ไทยอีกสักรอบหนึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพื่อนเนี่ยบินกันไปที่สวีเดนอาจจะไปกันไม่ครบเนาะ
ก็เลยกลับมาจัดรอบสองดีกว่านะคะ
แถลงข่าวตอกย้ำความหวานของชีวิตหลังแต่งงานด้วยค่ะ
รวมไปถึงแพลนมีทายาทตัวน้อยด้วยนะจ๊ะ

เราเคยดูแต่ในหนังนะแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งคนอย่างผมจะมีภรรยาเป็นต่างชาติ
เพราะว่าภาษาอังกฤษผมก็โคตรแย่เลยอะไรอย่างนี้
เหตุผลหลักเลยที่ที่ผมเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตก็คือว่าเขาเป็นคนรักครอบครัว
เขาให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวค่อนข้างเยอะพอสมควร
แล้วก็อย่างหนึ่งเขาเป็นคนแบบรักสัตว์เขาเป็นคนค่อนข้างจิตใจดี He's the best in the world.

แต่มันไม่ได้ไงมันก็ต้องธรรมชาติไป
จริงพี่บอยเขาก็พอพูดได้นะ

แต่ณตอนนี้เนี่ยความรักมันยิ่งใหญ่กว่าแบบ

พูดกันได้สื่อสารกันได้ใช้มืออะไรอย่างนี้ก็ได้

ใช้มือพูดกันได้นะคะ